งั้นไปอีกเรื่องราวดีดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนางเอกสาวพลอยเชอร์มาน
คือเธอเนี่ยขึ้นชื่อว่าแรงมาแรงกลับดีมาดีตอบตลอดเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ขอพักแป๊บนึงขอเบาวันนี้มาเป็นเรื่องดีแล้วกันนะฮะ
วันคล้ายวันเกิดเธอสิบห้ากันยายนค่ะ

ใช่ควงคุณแม่นะคะไปทำบุญที่บ้านพักคนชราบางแคร์
ตามคำชวนของน้องสาวคนสนิทอย่างหญิงแม้น
หม่อมราชวงศ์แม้นนรมาศยุคลนะคะ
ที่ก็มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนเดียวกัน

ไม่ว่าจะเป็นคุณโบสุรัตนาวีคุณไม้พิรั
ตลอดจนแฟนคลับที่ไปร่วมทำบุญวันเกิดด้วยนะคะ
งานนี้นอกจากจะแฮปปี้ในวันเบิร์ตเดย์แล้วค่ะ
นางเอกสาวสุดมั่นก็ยังเผยความรู้สึก

ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว
หลายท่านไม่มีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องเลยนะคะ
หลายท่านก็สุขภาพไม่แข็งแรงด้วย

จึงอยากที่จะเชิญชวนใครที่มีเวลาว่าง

เพราะว่าที่นั่นเนี่ยยังต้องการกำลังใจอีกมากมายเลยค่ะ
ไม่อยากถามเลยนะว่าวันเกิดแล้วพลอยอายุเท่าไห
อายุเท่าไหร่ก็ยังแซ่บอยู่นะคะ